สลดเกิดขึ้นนะคะที่บริเวณถนนกลางเมืองเชียงใหม่
ก็คือถนนเหล่านาดีขออภัยนะคะในจังหวัดขอนแก่น
นะคะก็คือสายไม่ว่าจะเป็นสายสัญญาณโทรศัพท์สายไฟฟ้า

มันห้อยลงมากลางถนนและมีผู้หญิงคนหนึ่ง
ขี่รถจักรยานยนต์ผ่านไปพอดีสายนี้มาเกี่ยวที่คอ
จนทำให้คอเธอขาดตกลงมาจากรถจักรยานยนต์

น่ากลัวมากเหตุนี้น่ากลัวมากนะครับ
แล้วก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดออกมาแบบนี้นะฮะ

คือภาพกล้องวงจรปิดก็คือเป็นการพยายามที่จะตามหาว่า
สาเหตุที่สายมันตกลงมาตกมาก่อนหน้านี้
เพิ่งตกลงมาปรากฏว่าไปพบสาเหตุเบื้องต้น

แล้วเกิดไปเกี่ยวจะเห็นเส้นดำแว๊บ

สายไฟเขากระตุกแล้วก็หล่นลงมาหย่อนลงมา
แล้วในจังหวะนั้นเองมีรถจักรยานยนต์

ส่งผลให้สายนี้ไปเกี่ยวกับคอของผู้ตาย
แล้วก็ตกลงจากรถจักรยานยนต์จนเสียชีวิต

เป็นสองมุมนะคะที่เจ้าหน้าที่พยายามดู

ปรากฏว่าลักษณะนี้เจอเหมือนกันเลย
มุมนี้ต้นไม้บัง

แต่ว่าก็คือรถจักรยานยนต์เห็นรถจักรยานยนต์วิ่งมา
และไม่มีถลายมาถลายไปไกลแล้วนะคะ
แต่ว่าผู้ที่เสียชีวิตก็คืออยู่บริเวณหลังพุ่มไม้ที่เรามองไม่เห็น
คือลักษณะการเสียชีวิตน่ากลัวนะคอเธอขาดเลย
ทั้งที่เธอยังสวมหมวกกันน็อกอยู่เลย
วกกันน็อกยังติดอยู่ในส่วนของหัวอยู่เลย
ใช่ค่ะซึ่งในภาพกล้องวงจรปิด
เขาบอกสองมุมนี้ชี้ชัดได้เลยว่ารถสิบล้อคันนี้
เป็นรถคันที่เกี่ยวสายสัญญาณอินเตอร์เน็ตลงมาจากเสา
เพราะว่าคนที่นั่งอยู่บนหลังคารถบรรทุก
ก้มหลบอะไรบางอย่างแล้วก็เกิดเหตุการณ์ขึ้น
ก็คนที่นั่งอยู่บนรถบรรทุกบริเวณด้านหน้า

แต่สายไฟนี่ไปเกี่ยวตรงไหนช่วงไหนของรถบรรทุก
เขาก็บอกจะต้องดูให้ชัดจากกล้องวงจรปิดอีกทีนึง

ทีมข่าวของเราไปพูดคุยกับผู้ที่ขับรถผ่าน
มาทางจุดเกิดเหตุพอดีเลยก็คือนายพัดพงศ์ผู้สิง
เล่าให้ฟังบอกขณะนั้นกำลังจะกลับบ้าน
ระหว่างทางพบเหตุสลดดังกล่าว
ก็เลยต้องรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาตรวจสอบ

ก็ทราบว่ามีรถใหญ่ก็คือรถบรรทุก
เกี่ยวกับสายไฟดังกล่าวจนหย่อนลงมาแต่ยังไม่ขาด
คือพูดเหมือนในกล้องวงจรปิดที่เราเห็นเลย
ก็คือบอกว่าเห็นรถคันใหญ่ก็คือรถสิบล้อผ่านมาก่อน

แล้วก็มาเกี่ยวคอคนที่ขี่รถจักรยานยนต์ผ่านนะคะ
ฟังเสียงคุณพัดพงศ์ผู้สิงห์เป็นผู้ที่เห็นเหตุการณ์ค่ะ

ดูแล้วคาดการณ์ว่าน่าจะหย่อนนะครับ
เพราะไม่งั้นแล้ว ไม่คงไม่เกิดเหตุการณ์นี้แน่นอนแล้ว
ผู้เสียชีวิตคงไม่น่าเสียชีวิตครับ
เพราะดูร่องรอยจากเส้นเส้นที่เห็นนะฮะที่บาดคอกับเส้นที่ขาด มัน มันใกล้เคียงกันนะครับในความรู้สึกผมนะมันใกล้เคียงกันครับผม ขณะเดียวกันนะคะทางลูกสาวและ
พี่สาวของผู้เสียชีวิตนิมนต์พระสงฆ์สี่รูปมาทำ
พิธีปลดปล่อยดวงวิญญาณของผู้ตายไปสู่สุขติตามความเชื่อของคนอีสาน
เพราะถือว่าเป็นการเสียชีวิตจากการเกิดอุบัติเหตุ
วิญญาณจะไม่สามารถไปไหนได้ก็ต้องอยู่ที่จุดเกิดเหตุ
ต้องนิมนต์พระสงฆ์มาทำพิธีกรรมทางศาสนา
เพื่อปลดปล่อยดวงวิญญาณ บรรยากาศตลอดช่วงของการทำพิธีนะนะคะเนี่ยลูกสาว และญาติของผู้เสียชีวิตร้องไห้อย่างหนักเลยนะคะ แล้วก็ยืนกอดกันเมื่อเห็นกอง เสียใจนะ
ของผู้เสียชีวิตอยู่ที่กลางถนนค่ะ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวได้ไปพูดคุยกับนางสาวกนกวันปัญญาพิมพ์
อายุ สิบเจ็ด ปีนะคะเป็นลูกสาวของผู้เสียชีวิต
บอกว่าก่อนที่แม่จะเสียชีวิตมีรางบอกเหตุเหมือนกันค่ะ
เพราะว่าช่วงเช้าวันเกิดเหตุก่อนแม่ไปทำงาน
แม่ได้บอกกับเธอบอกว่าถ้าแม่ตายไป
แล้วดูแลพ่อให้ดีเธอสั่งเสียไว้แบบนี้ด้วย
และหลังจากนั้นแม่ก็ขี่รถจักรยานยนต์ออกจากบ้านไปทำงานค่ะ
กระทั่งตกเย็นมาทราบข่าวว่าแม่เสียชีวิตแล้ว
ทางครอบครัวยืนยันจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
สำหรับเจ้าของสายที่ทำให้แม่เสียชีวิต
เพราะแม่เป็นเสาหลักของบ้าน
พ่อป่วยตากับยายก็ป่วย
แม่คือคนที่ทำงานหนักเพื่อหาเงินมาเลี้ยงครอบครัวค่ะ
ฟังเสียงลูกสาวของผู้เสียชีวิตค่ะ
มีค่ะพอดีจะเอาให้ถึงที่สุดนะคะ
กับสายสายที่ทำให้แม่เกิดเสียชีวิตนะคะ

ก็มีเงินพอช่วยแต่ก็ช่วยได้ไม่มาก

หนูคงทำใจยากเพราะว่าเสาหลักอีกคนนึงไปแล้ว

พอดีแต่ก่อนแม่ทำงาน

แล้วคราวนี้แม่เสีย

เพราะว่ามีคนป่วยทั้งสามคนอยู่บ้าน

เพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับแม่ค่ะ
และถ้าหากยังไม่มีใครออกมารับผิดชอบ

ที่ศูนย์ดำรงธรรมของจังหวัดขอนแก่นต่อไป
ส่วนทางด้านของคดีนะคะตำรวจภูทรเมืองขอนแก่น
กล่าวว่าจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิด
จุดนี้คาดว่าน่าจะเป็นรถสิบล้อนี่แหละ
เกี่ยวเอาสายสัญญาณสื่อสารหย่อนลงมาจนมีผู้เสียชีวิต
ซึ่งทางตำรวจจะติดตามตัวคนขับรถบรรทุกสิบล้อมาสอบปากคำนะคะ
พร้อมกันนี้ได้ทำหนังสือประสานงานไปที่สำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
เพื่อขอข้อมูลผู้ที่เดินสายไฟสัญญาณคู่กับเสาไฟฟ้าในจุดเกิดเหตุว่า
จุดนี้เขามีสายอะไรบ้าง
และสายที่หลุดลงมาเป็นสายอะไรของบริษัทใด
เพื่อนำมาประกอบสำนวนดำเนินคดีกับผู้กระทำผิดต่อไปค่ะ

แล้วก็ต้องดูต่อไปมาตรการของเรื่องสายไฟสายสื่อสารอะไรต่าง